กุฏิที่อยู่อาศัยรวมเรือนใหญ่ที่พระภิกษุต้องอยู่รวมกันมีการกำหนดแบ่งเ
ผ้าไตรจีวรคือผ้านุ่งผ้าห่มและผ้าพาดไหล่ไว้กับตัวในเวลากลางคืนจนกว่าจะถึงเวลาเช้า
หากพระภิกษุละทิ้งให้ไตรจีวรอยู่ห่างจากตัวก็จะถือว่า
ขาดจากความเป็นเจ้าของจะต้องประกาศความเป็นเจ้าของใหม่
จึงนำมานุ่งห่มได้อีก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน